เรื่องราวของของกินอันนี้ก็คือเรียกน้ำย่อยกันก่อนเพราะว่านี่ก็ใกล้เที่ยงแล้ว
น้ำย่อยน่าจะออกแล้วเรียกแบบนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคุณชนะจะพาไปเรียกน้ำย่อยแบบหนัก
ในช่วงของตลอดกินเดี๋ยววันนี้จะพาไปที่จังหวัดสระบุรี ค่ะ
ของกินที่นั่นเขาเด็ดมากผมไปเองเลยนะจะบอกให้ลงพื้นที่ถึงที่ร้านเลย
การันตีความอร่อยไปติดตามกันเลยครับในช่วงของตลอดกิน
ไฮเลนเดอร์ รุ่นพิเศษ Stealth คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
มาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ
มาที่นี่เราก็ตรงดิ่งมาที่วัดพระพุทธฉายเลยครับ
สำหรับพระพุทธฉายที่ว่านี้นะครับคือรอยพระพุทธรูปยืนบนแผ่นหิน

ในวัดพระพุทธฉายสันนิษฐานนะครับว่า
ค้นพบในสมัยพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอายุทยา
และโปรดให้สร้างวัดพระพุทธชายขึ้น
เรียกว่าเป็นศาสนสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสระบุรีเลยครับ
อกอิ่มใจแถมได้อิ่มบุญกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ
เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปอิ่มท้องกันนะครับกับร้านอาหารพื้นบ้าน

ร้านที่ผมบอกนะเดินทางมาถึงที่ร้านนี้

เป็นอาหารไทยแบบโบราณเลยนะ

ใครก็ว่าอาหารที่จะอร่อยก็ต้อง

พอเข้ามานั่งในร้านแล้วรู้สึกเลยว่ามันร่มเย็น
แล้วมันอยากจะทานอาหารไทย

ของว่างนะคะเป็นช่อม่วงค่ะ
ต่อไปนี่มัสมัน
อีกอย่างหนึ่งทานอาหารไทยไม่มีน้ำพริกไม่ได้

ดูเข้มข้นมากเลยนะ วางเป็นสำรับเลย ดูก็รู้ เลยนี่ ข้าวแช่แน่นอน ใช่ อันนี้คือ ค่ะ ค่ะก็
คืออยากจะให้รับทานเพราะว่ามันจะหารับทานกันยาก
นี่คืออะไรครับเนี่ย แกงนอกหม้อค่ะ และที่ว่าแกงนอกหม้อคือจะเป็นน้ำเหมือนน้ำซุป
นี่คือทีเด็ดของมันนะครับเดี๋ยวจะได้ลองทานกันดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะ

ข้างล่างเข้ามาเป็นคำแล้วเดี๋ยวจะลองเอาเข้าปากดูรสชาติเป็นยังไงลองดูครับ

หอม

มันก็ไม่ได้เละจนเกินไปแล้วก็ตัวแกงมัสมั่นเนี่ยหอมมาก
ทานอาหารไทยมันก็ต้องมีน้ำพริกมันถึงจะครบเครื่องถูกไหม แล้วก็ทาน
พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆคุณผู้ชมครับ เต็มเหนียวไปเลย
น้ำพริกมะขามนี่มันไม่ได้หาทานกันอย่างนี้ง่ายๆความเค็มแล้วก็ความ
กลมกล่อมของน้ำพริกเนี่ยสุดยอดอย่างนี้เลยนี่ข้าวแช่แบบไทยๆของเรา
มันหอมมะลิแล้วมันตัดกันดีกับตัวรสชาติของลูกกะปิทอด
ก็เลยเอาน้ำแกงมาไว้ด้านนอก หยิบมะนาวเนี่ยขึ้นมาก่อนคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ก็บีบลงไปเลยคุณผู้ชมครับแบบนี้
อย่าไปคลุกแรงเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวตัวเนื้อปลากับเนื้อกุ้งมันจะเละ ค่ะ
รสชาติมันเปรี้ยวหอมมะนาวแต่ว่ามันมีความเข้มข้นของตัวน้ำซุปอะ
โอ้โหทานครบทุกเมนูอร่อยมากนะ
แล้วมันเป็นรสชาติที่บางเมนูคุณผู้ชมไม่เคยทานมาก่อน
มาที่ร้านนี้จุดสังเกตของเราครับมายังไงอะไรยังไงเอ่ย
ถ้าจากกรุงเทพก็มามาทางบายพาส บายพาสแล้วก็เลี้ยวมาทางเสาให้ ครับ
สักประมาณร้อยเมตรค่ะ แล้วก็ตรงเข้าหมู่บ้านมานิซิตี้ ครับ
แต่ถ้ามาไม่ถูกจริงหายังไงก็ไม่เจอ
โทรมาได้ไหมฮะหมายเลข โทรศัพท์ครับ ได้

เปิดทุกวันค่ะ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะครับ อืม
ส่วนช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่โอนะครับ
ที่ให้โอกาสกับช่วงตลอดกินนะครับในรายการตลอดข่าวมากิน
ที่มาชิมแล้วอร่อยคอนเฟิร์มอร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณพี่โอครับ
สัปดาห์หน้านะช่วงตลอดกินจะพาคุณผู้ชมไป
อิ่มหนำสำราญกันที่ไหนติดตามกันให้ได้นะครับ